สำหรับเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับน้องใบปอราชินีรถแห่นั่นเองนะคะ
นี่แหละค่ะน้องใบปอรัตยานะคะนักร้องสาวลูกทุ่งค่ะ
ช่วงเช้าเนี่ยเรานำเสนอข่าวอุบัติเหตุของน้องไปแล้วนะคะ
เกิดรถคว่ำไปที่จังหวัดกาลสินค่ะ
เจ้าตัวถึงขั้นถอดสายน้ำเกลือของคุณหมอ
เพื่อไปร่วมงานศพกับคู่กรณีนั่นเองค่ะ
บันเทิงไทยรัฐนะคะก็ได้วีดีโอคอลไปหาน้องใบปอค่ะ
เพื่อถามความรู้สึกนะตอนนี้

เป็นเหตุการณ์สุดสะเทือนใจที่สุดในชีวิตค่ะ
รู้สึกเสียใจกับครอบครัว ของคู่กรณีที่เกิดการสูญ เสียนะคะ กะไปยังไงครับผมอยากรู้
และน้องเองก็ยืนยันว่าจะรับผิดชอบ

เป็นหนึ่งในผู้โดยสารรถคันนี้ไปนั่นเองค่ะ
ร่างกายของเธอตอนนี้ก็เท่าที่ตรวจสุขภาพคือปลอดภัยดีแล้วนะคะ
วันนี้ก็สามารถออกจากโรงพยาบาลได้ค่ะ
ส่วนตัวเธอเชื่อนะคะว่าการรอดตายครั้งนี้เนี่ย
มีปฏิหารค่ะเพราะว่ามีพระห้อยคอที่คุณพ่อให้มาค่ะ
เดี๋ยวไปฟังบางช่วงบางตอนของน้องใบปอค่ะ
ไม่ได้ตกใจแต่คิดแค่ว่า ยิง

สั้นเนาะแล้วเราก็คงจะตายแล้วแหละอะไรอย่างเงี้ย ไอ ไปตลอดเลยค่ะพ่อให้มา อืม ค่ะ
อันนี้หลวงพ่อรอดเหรอคะหรือหลวงพ่ออะไรนะคะ
หลวงพ่อรุ่งก็ปาฏิหาริย์อยู่
เพราะว่าดูจากสภาพรถแล้วรถมันเละมาก
แต่ว่าหนูไม่มี

เพราะว่าไปก็
ก่อนไปก็ไปนั่งคุยกับคุณแม่แก
ก็ มันหดหูนะพี่เพราะใหญ่มาก มาก
มากมากเพราะที่แบบ ไม่ใช่แค่เรา
แต่อีกฝั่งก็สูญเสียด้วย
คือวันที่เกิดเหตุเนี่ยน้องก็กำลังจะเดินทางไปงานคอนเสิร์ตต่อไปนี่แหละค่ะ
ก็นั่งรถเนี่ยเป็นรถฟอร์จูเนอร์ไปกันสี่คนบนรถนะคะ
แล้วก็ตอนช่วงที่ประสบปฏิเหตุชนเข้ากับคุณลุงผู้เสียชีวิต
คุณลุงอายุหกสิบสามปีแล้วคุณลุงขับมอเตอร์ไซค์มา
แล้วรถเนี่ยพอเสียหลักปุ๊บหมุนหลายตลบอย่างที่น้องบอก

แล้วก็วันนี้อย่างที่พี่แจ๊กกะรีนได้มีการพูดคุยกับน้อง
บอกว่าหลังไมค์เนี่ยน้องบอกว่าแค่นั่งโดยรถโดยสารตอนนี้
คือรถพอแบบตกหลุมนิดนึงน้องใจภาวะแหละ
เพราะว่ายังรู้สึกกลัวแล้วก็เป็นกังวลกับเหตุการณ์ที่เพิ่งเกิดขึ้นไปด้วย
ก็ถือว่ายังเคราะห์ดีนะคะที่น้องยังปลอดภัยนะคะคุณผู้ชม